ทีมในหลีกรองก็เจอปัญหาใหญ่เพราะว่า
ต้องไปจ่ายเงินนะครับชดเชยให้กับนักเตะคนหนึ่ง
ซึ่งโอ้โหอยู่ในยุคการทำทีมที่อยู่คนละยุคคนละสมัยกัน
แล้วก็อยู่กับผู้บริหารคนละชุดด้วยนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้มีปัญหาคือศรีสะเกดเนี่ยเหมือนกับ
โดนย้ายถิ่นฐานไปแข่งขันอีกที่หนึ่งนะครับ
นามผู้บริหารกลุ่มใหม่และกลุ่มนั้นเนี่ยเหมือนกับ
แล้วกำลังจะถูกตัดหกแต้มถ้าไม่จ่ายเงินจำนวนนี้ครับ
รายละเอียดเนี่ยหลายท่านอาจจะลืมไปนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหผ่านมาตั้งแต่ระดูการ สองพันสิบห้า แล้วนะครับ
แต่ล่าสุดคุณธเนศเครือรัฐครับประธานสโมสรศรีสะเกดก็
โพสต์ชี้แจงนะครับผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ของตัวเองครับ
บอกว่าเรื่องของคาเด็ดคารูบี้ครับ
ฟิลชาวฝรั่งเศสที่ถูกค้างค่าจ้างแล้วก็ไม่ได้เป็นนักเตะของสโมสร
แต่ว่ามีการเซ็นสัญญากับผู้บริหารชุดของสโมสรอีสานยูไนเต็ดนะครับ
ที่ย้ายสนามไปแข่งที่จังหวัดอุบลราชธานีในปี
คืออีสานยูเนเต็ดเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับก็คือศรีสะเกดนี่แหละ
แต่เหมือนกับเปลี่ยนผู้บริหารและผู้บริหารกลุ่มนั้นเนี่ยก็จับทีมย้ายถิ่นฐานจากศรีสะเกษ
ซึ่งเป็นรากฐานทีมจริงไปแข่งขันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
จากนั้นเนี่ยศรีสะเกดก็เหมือนกับต่อสู้จนเอาทีมกลับคืนมาที่จังหวัดของตัวเองได้
ศรีสะเกดเนี่ยดำเนินคดีนะครับกรณีปลอมแปลงเอกสารย้ายทีมย้ายทีมฐานไปแข่งที่อุบล
แล้วก็สารจังหวัดศรีสะเกดเนี่ยได้พิพากษาจำคุกจำเลยไปแล้วนะครับ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็คือชนะคดีไป
ทั้งที่พยายามจะชี้แจงไปแล้วว่าผู้บริหารชุดนี้นะครับ
ที่เซ็นสัญญากับทางคาเรตคารูบี้เนี่ย
คือเขาไม่เกี่ยวกับทีมของตัวเองว่างั้นเถอะ

ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับได้รับคำสั่งจากฟีฟ่า
วันที่เก้าพฤษภาคมแต่ว่ามาแจ้งทางโทรศัพท์
ในวันที่แปดกรกฎาคมนะครับประมาณหกสิบวันให้หลัง
ซึ่งมันเลยกำหนดในการยื่นอุทธรณ์นะครับเพราะอุทธรณ์เนี่ยต้องยื่นภายในสามสิบวัน
และขณะนี้มันเลยกำหนดเรียบร้อยก็กลายเป็นว่าต้องจ่ายต้องจ่ายเงินกรณีเดียวนะครับ
หมดสิทธิ์ในการที่จะจะยื่นสู้แล้วดังนั้น ถ้าเกิดไม่จ่าย
โดนตัดหกแต้มนะครับแล้วก็จะถูกปรับตกชั้นนะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายเงินนะครับถูกตัดหกแต้มและปรับตกชั้น
ที่ทำให้ถูกตัดหกแต้มไปก่อนหน้านี้เรื่องของการลงทะเบียนนักเตะ
รวมถึงกรณีล่าสุดทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมาหลายปีที่ผ่านมา
ทำให้ไม่ทราบมาก่อนว่ามันเลยกำหนดมาแล้วหากไม่ได้รับความยุติธรรมก็อาจจะต้องยุบสโมสรไปเลยครับ
ต่อไปยังไงก็สู้กันต่อนะครับเรื่องนี้เราก็เข้าใจว่ามันผ่านมานานแล้ว
แต่ว่าต้องสู้กันในข้อกฎหมายต่อไปแล้วครับส่วนวันนี้
จากวันเสาร์นะครับมาเตะวันนี้หกโมงครึ่งนะครับ

ทีมท้ายตารางลุ้นหนีตกชั้น